เบรกนี้ค่ะมาดูความสดใสของน้องแตงไทยดีกว่านะคะ
ลูกสาวพ่อแจ๊ดชวนชื่นนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ปีนี้น้องแตงไทยอายุเจ็ดขวบแล้วนะคะความ

แต่ก่อนจะไปเป็นตลกมาจ้ามาทำงานบ้านก่อน

ต้องบอกเลยนะคะว่าหน้าที่หลักของน้องแตงไทยเนี่ย

ที่บ้านเขามีแมวหลายตัวเลย

ว่าถ้าอยากได้จะเลี้ยงเนี่ยนะก็ต้องช่วยกันดูแล

ซึ่งน้องแตงไทยก็ทำหน้าที่นี้เต็มที่เลยจ้ะ
แมวไปไหนแตงไทยไปด้วย
แล้วบางทีเนี่ยน้องแมวก็ตามแตงไทยเองเลยนะคะ

และที่เล่าไปนะคะว่าหน้าที่การเลี้ยงแมวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าลูกสาวบ้านนี้เรื่องงานบ้านงานเรือนต้องไม่พร่องค่ะ

กวาดบ้านทั้งล้างจานก็ต้องทำให้ได้
แต่แม้ทำทั้งทีคุณผู้ชม

เยอะอะแม่มันไม่ไหวแล้วอะ ขอบ่นนิดนึงค่ะบ่นงานแข่งกับแม่
แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์หน่อยนะชื่นชมเหลือเกินโอ๊ยลูกจ๋า
ถึงปากจะบ่นแต่มือทำตลอดเลย ค่ะ ใจสู้ใจสู้
เรียกว่าสุดยอดจริงนะคะคุณผู้ชมนี่ก็